คือจะบอกว่าเมื่อวานนี้ฮือฮามากเลยนะคะ
หลังจากที่นี่ค่ะขอให้ดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หัวเขียวก่อนเลยนะคะ
ทายาทเศรษฐีตลาดดังฆ่าฝังดินสาวไซส์ไลน์วัย ยี่สิบสอง ปี
จริงแล้วต้นเรื่องเลยคือตำรวจเขาไม่ใช่ว่าจู่จะไปหาศพสาวไซลายนะคะ
ตั้งต้นของเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคือตำรวจสนเพชรเกษมค่ะ
เขาไปตรวจจับเรื่องของยาเสพติด
และปรากฏว่าจับกลุ่มตัวผู้ชายที่ชื่อว่านายเฉลิมชนมาได้
เฉลิมชนให้การซัดทอดเป็นทอดเลย
จนสามารถไปขยายผลได้ต่อเนื่อง
ที่สุดแล้วก็กลายเป็นคดีฆาตกรรมนะคะจากตั้งต้นเป็นคดียาเสพติด
นี่ค่ะคุณผู้ชมตำรวจสนเพชรเกษมแล้วก็ตำรวจจากนครบาน
แล้วก็หน่วยอรินทราชสองหกบุกไปบ้านหลังเนี้ย
เนื้อที่สักประมาณกว่าสองไร่คือฐานะดีเลยทีเดียวนะคะ

บ้านใหญ่มากนี่คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะคะ
บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด ตั้งอยู่ในซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด คือไปสุดซอยอะค่ะ ค่ะ
แล้วในจังหวะที่เจ้าหน้าที่ลงไปต้องบอกว่าอาวุธครบมือ
ถามว่าทำไมต้องไปเยอะขนาดนี้อาวุธครบมือขนาดนี้
ก็เพราะว่าเป้าหมายหรือว่าผู้ชายที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ปกติแล้วเขาก็มีอาวุธครบมือเช่นเดียวกัน
เวลาไปไหนมาไหนเห็นบอกว่าชอบพกปืนไปด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคืออยากให้ดูวินาทีนี้หน่อยนะคะ
เนี่ยเป็นจังหวะที่เห็นไหมตำรวจใช้ เออ เหมือนในหนังเลยอะ
ทุบประตูอะ ใช่ คุณเคยดูแม่หน่วยสวาทของฝรั่ง อันนี้นี่นะคะ
เวลาเขาบุกเข้าไปแบบนี้เลย

พอเข้าไปเนี่ยไปข้างในไปเจอผู้ชายคนนี้
ชื่อเล่นว่านายไอซ์หรือว่านายอภิชัยองค์วิสิต
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปคุณคะ
เปลือยเปล่าเลยค่ะล่อนจ้อนอยู่บนเตียงเลยนะคะ
คือสภาพเนี่ยลักษณะคือเหมือนเมายาพูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ตำรวจก็พยายามไปเค้นถามเห็นไหมตอนแรก
เปลือยเปล่านะตอนนี้ให้ใส่ชุดแล้วนี่นี่คือสภาพแรก

ตำรวจก็พยายามถามว่าจะยิงต่อสู้ใช่ไหมเพราะอะไร
เพราะว่าตอนที่เข้าไปตรวจสอบไปพบของกลางหลายรายการ
แต่ที่ตำรวจถามว่าจะยิงต่อสู้ใช่ไหม
เพราะไปพบอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรขึ้นลำกล้องเลย
แต่ปรากฏว่าลูกกระสุนปืนมันขัดลำกล้อง

จากปืนกระบอกนี้แล้วไปพบเครื่องกระสุนปืน
อุปกรณ์การเสพทั้งแก๊สหุงต้มขนาด สิบสามจุดห้า กิโลกรัม
แล้วที่สำคัญคุณคะต้องบอกว่านายไอซ์เนี่ย
หรือว่านายอภิชัยองค์วิเศษองค์วิสิตเนี่ยคือแสบมาก
เพราะเขาบอกว่าเขาสามารถรู้ความเคลื่อนไหว
ใครเข้าออกบ้านเขาได้ตลอดเวลา
เพราะคุณเห็นไหมนั่นจอมอนิเตอร์ค่ะเป็นจอคอมพิวเตอร์
คือบ้านเขามีกล้องวงจรปิดแล้วเขารวมทุกตัวมาอยู่ในจอสี่เหลี่ยมเนี่ย
คอมพิวเตอร์ของเขาเพื่อไว้มอนิเตอร์ว่าใครเข้าออกบ้านเขาบ้าง
แต่ถามว่าครั้งนี้ทำไมทำไมถึงไม่รู้
ก็เพราะว่าเสพยาแล้วมึนยานอนอยู่บนเตียง
ก็เลยไม่รู้ว่ามีหน่วยอรินทราชแล้วตำรวจจู่โจมแบบนี้นะคะ
ที่สำคัญนอกจากจะไปเจอคอมพิวเตอร์
ซึ่งใช้มอนิเตอร์เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวในบ้านเขาแล้ว
ไปพบหีบเหล็กค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นนะคะภาพหีบเหล็ก
แล้วใส่กุญแจล็อกไว้อย่างดีตำรวจเขาก็เลยรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
ถามว่าหีบเหล็กเนี่ยมีความสำคัญยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
แต่เอาล่ะหลังจากที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนายไอซ์แล้ว
อย่างที่บอกไปให้การวกไปวนมาตำรวจเนี่ยนอกจากจะไปจับกลุ่มเรื่องของยาเสพติด
ตอนที่ตำรวจพูดคุยนะตำรวจมีการขยายผลต่อ
ถามต่อว่ารู้จักกุ๊กกิ๊กไหมหญิงไซส์ไลน์สาววัยยี่สิบสองปี
นายไอซ์บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้จักคือปฏิเสธทุกอย่างค่ะ
พอสักพักหนึ่งก็เริ่ม คายออกมาแล้วบอกว่าก็รู้จักนะ
ยอมรับว่าเคยพามาที่บ้านจริงแล้วยังพานางสาวกุ๊กกิ๊กเนี่ยน้องกุ๊กกิ๊ก
ไปแจ้งความน้องกุ๊กกิ๊กเคยเล่าให้นายไอซ์ฟังว่าเธอเคยถูกรุมโทรม
คุณผู้ชมไปฟังเสียงจังหวะนี้กันหน่อยนะคะ

ได้ทำอะไรในกิ๊กหรือเปล่า ก็คงไม่

ไม่แน่ใจครับตอนนั้นผมยังจะพาเขาไปแจ้งความเลยครับ

ได้ข่าวว่าเราให้เขานอนในในหีบในอะไรอยู่ตรงไหน

ห้องผมไม่มีที่จะไว้ของแล้วครับไม่มีครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมกุ๊กกิ๊กเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสองปี
เป็นสาวไซส์ไลน์ซึ่งคุณแม่ของเธอเนี่ยมาแจ้งความคนหายไว้ในท้องที่ตั้งแต่สักประมาณช่วงสิงหาคมนะคะ
คือก็หายไปยังหาไม่เจอกุ๊กกิ๊กชื่อว่านางสาววรินทรชัยเชษ
หลังจากนั้นตำรวจก็เค้นสอบในไอซ์ต่อค่ะสุดท้ายแล้วยอมเปิดปากสารภาพนะคะบอกว่า
ช่วงสักประมาณปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย
ไอซ์บอกว่าได้พานางสาวกุ๊กกิ๊กเนี่ยมานอนค้างที่บ้านพักหลังนี้จริง จากนั้นได้มีการเสพยาเสพติดและมีเพศสัมพันธ์กับผู้ตาย ครับ
แล้วเกิดความรู้สึกรักเกิดความรู้สึกหวงแหนอยากจะจับจองเป็นเจ้าของก็กลัวว่านางสาวกุ๊กกิ๊กเนี่ยนะคะเขาจะหนี
นายไอซ์บอกว่าก็เลยเอากุ๊กกิ๊กเนี่ยไว้ในศพขออภัยในหีบเนี่ยหีบเหล็กอันนี้ค่ะเอาไปไว้ในหีบเหล็กแล้วตัวเองก็หลับไป
ตื่นมาอีกทีตอนเช้าเอ้า กุ๊กกิ๊กขาดอากาศหายใจกลายเป็นศพไปซะแล้วนะคะกลายเป็นศพไปแล้วค่ะทีนี้ คุณผู้ชมหลังจากนั้น
นายไอซ์นะคะก็เลยโทรเรียกนายเฉลิมชนงะบัวอายุสี่สิบเอ็ดปีที่เป็นลูกจ้างของ ญาติของเขาเนี่ยนะคะให้มาช่วยกันขุดศพ ขุดพื้นที่ฝังศพ
คือนายคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นคีย์แมนคนสำคัญของเรื่องนี้ ใช่ก็เป็นคนที่เปิดปากยอมบอกตำรวจนะคะว่านายไอซ์เนี่ยมีการลงมือทำร้ายร่างกายของนางสาวกุ๊กกิ๊กจริงเนี่ยนะคะนี่แหละ
หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่มาเลยนะคะคุณผู้ชมมาขุดหลุมลึกสักประมาณหนึ่งเมตรฝัง ศพน้องกุ๊กกิ๊กนะคะตำรวจเขาก็เลยมาจุดนี้เมื่อวานแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานค่ะใช้รถแบ็คโฮนะคะมาขุดคือตรงนี้เป็นบริเวณป่าด้านหลังบ้านห่างไปจากตัวบ้านสักประมาณสองร้อยเมตร พอขุดลึกลงไครับครับปสักประมาณหนึ่งเมตรอะค่ะไปพบจริงๆด้วยมีหญิงสาวถูกฝังอยู่ในดินเ จ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขา อืม

ทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่คุณชนะบอกไป
ที่เป็นคนบอกเบาะแสกับตำรวจทั้งหมด
ไปรู้จักกับนายไอซ์ได้ยังไงครับ
คือพันธุ์ตำรวจเอกจีรกิจจารุพัฒน์
ผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีบอกว่า
หลังจากที่ตำรวจไปจับกลุ่มนายเฉลิมชนได้ในข้อหายาเสพติด
ปรากฏว่าเฉลิมชนเนี่ยซัดทอดบอกว่า
เคยรู้จักกับนายไอซ์ตอนที่อยู่ในคุก
ไอซ์เขาเคยถูกขังคุกมาแล้วนะคะเมื่อปี๕๕
ปีแล้วก็ถูกออกมาในปีหกศูนย์เนี่ย
เลิมชนกับไอซ์รู้จักกันตอนอยู่ในคุก
พอออกมาก็ชวนมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ย
ใช่ค่ะนายไอซ์ชักชวนมาทำงานเป็นช่างดูแลอพาร์ตเมนต์ของญาตินายไอซ์

คือหลังจากที่นายไอซ์เนี่ยไปฆ่าน้องกุ๊กกิ๊กเสร็จปุ๊บนะ
เฉลิมชนค่ะมาที่บ้านแล้วให้ช่วยกันขุดหลุมฝังศพ
ที่สุดแล้วตำรวจก็เลยมีการขอสารอนุมัติออกหมายค้น
ตอนแรกอย่างที่บอกไปนายไอซ์เนี่ยปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะ
บอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าฝังดินสาวไซส์ไลน์คนนี้
เพราะตัวเองขุดดินไม่เป็น
แต่เฉลิมชนยืนยันบอกว่าก็ผมนี่แหละเป็นคนช่วยขุดดินนายไอซ์
สุดท้ายนี่แหละค่ะกิ๊กกุ๊กกิ๊กเสียชีวิตนะคะ
คือไอซ์เนี่ยจำนวนด้วยหลักฐานนั่นแหละ
พันธุ์ตำรวจเอกนักครินสุคลทวิทย์นะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้าบอกว่า
คือเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ
ว่านี่คือศพน้องกุ๊กกิ๊กจริง
หลังจากที่ญาติไปแจ้งความคนหาย
อย่างที่บอกไปเดี๋ยวต้องรอคุณแม่ของน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ย

แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถ
แจ้งความกับนายไอซ์ในข้อหาคือ
ฆ่าโดยเจตนาหรือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนได้
คดีฆ่าเนี่ยยังไม่สามารถแจ้งความได้
เพราะพยานหลักฐานมันยังไม่ครบถ้วน
เรื่องของสภาพศพเนี่ยนะคะตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหา

ความผิดเรื่องของคดียาเสพติด
เรื่องของอาวุธปืน
คือทั้งครอบครองแล้วก็พกพาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ขออนุญาตขยายความนิดนึงเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ผู้สื่อข่าวเราก็ลงไป

นายไอซ์คนนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย

พกปืนตลอดเวลา พาไปไหนมาไหนตลอดเวลา
แล้วมีพฤติกรรมที่คุกคามชาวบ้านแถวนั้น

ใช่ก็อย่างที่บอกไปคือโดนขังคุกมาแล้ว

ผู้หญิงสาวเนี่ยมาบ้านหลังนี้หลายคนมากหน้าหลายตา
แล้วเขาบอกว่าเผลอนะไม่ได้มีศพผู้หญิงคนเดียว

แต่ตอนนี้เจอเพียงศพเดียวนะคะ